มีจังหวะหนึ่งพายผ่านต่อของต้นตะเคียน

จู่เธอเล่าให้ฟังทีหลังนะ
บอกว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนมา

สองคนเนี่ยกระโดดลงไปในน้ำ

ก็ต้องกระโดดตามคำสั่งของเจ้าแม่ตะเคียน
เพื่อนเห็นลงไปช่วยดึงมา

เป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวกัมพูชาครับ

ที่ทำลงไปเนี่ยเธอได้ยินเสียง
ผู้หญิงคนหนึ่งสั่งให้ทำ

แล้วเพื่อนไปช่วยเรือก็ล่มไปอีก

เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำท่ากระบาด

โอ้โหทีนี้ก็ต้องแจ้งกู้ภัย

จนขึ้นเรือมาได้สองคนสภาพหมดเรี่ยวหมดแรง

พูดอะไรตอนแรกไม่รู้เรื่องเลย
รีบนำตัวขึ้นฝั่งไปประถมพยาบาล
แต่ว่ายังตื่นตกใจอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตัวแข็งทื้อแบบนี้ฮะ
ทีมข่าวไปถามเธอบอกว่า คือคนที่กระโดดไปนะ
เธอเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาว่าคือยังตกใจอยู่แล้วบอกว่า
ตอนที่พายเรือเนี่ยมีจังหวะหนึ่งเธอพายเรือผ่านต่อตะเคียนกลางอ่างเก็บน้ำ
อยู่ได้ยินเสียงผู้หญิงสั่งเรียกให้กระโดดลงจากเรือ
ทั้งที่ตัวเองก็ว่ายน้ำไม่เป็นแต่ตอนนั้นบังคับตัวเองไม่ได้
ร่างกายมันมันทำเองคือกระโดดลงไปจนจมไปอยู่ใต้น้ำ
แล้วเรือล่มได้ยังไงครับ เรือล่มได้ยังไง
ไม่รู้เหมือนกันอะไปถึงนั้น อยากกระโดดน้ำเลยอะ อยากกระโดด

ไม่เมาค่ะหนูไม่ได้เพราะว่าหนูไม่สบายหนูเป็นหวัดอยู่แล้วก็ กินเหล้าไม่ได้ กิน อืม อืม

โดดน้ำแล้วเรือมันก็เอียงใช่ไหม

แล้วเรือล่มได้ยังไงครับเรือล่มได้ยังไง
ยังมาเลยค่ะคือหนูมันช่วยหนูมาขังนี้
อืมอืม อ๋อ เขาชูลูกก็มันเอียงมาเลย
โอเค โอเคโชคดีแล้วล่ะ
ทีนี้หลังจากรอดมาได้หลังจากเธอมีสติกลับขึ้นมาแล้ว
ผู้หญิงสองคนนี้ก็ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ย

อันนี้คุณผู้ชมมันก็น่ากลัวเหมือนกันเนอะ

มีการปั่นเรือผ่านแล้วอาจจะ
ฉุดคิดทำอะไรไม่ดีหรือคิดลบหลู่หรือเปล่า
ไปลบหลู่เจ้าแม่ตะเคียนเข้าแล้วก็เลยท่านก็เลยมาสะกิด
สั่งให้กระโดดลงน้ำไปอะไรแบบนี้เธอคิดก็เลยว่า
เป็นที่เคารพสัทธาของชาวบ้านมากเพราะว่า
ก็มีการนำผ้าแพร่สีต่างไปผูกเอาไว้เนี่ยต่อตะเคียนใหญ่มาก
โผล่ขึ้นมาแบบนี้ก็เลยนำดอกไม้ทูบเทียนไปขอเข้ามาเพื่อความสบายใจ
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องของความเชื่อโอ้โหภาพ
มันก็น่าขนลุกเหมือนกันเนอะดูสิฮะโผล่มาตอนนิดนึงนะแต่ว่าแบบ
ข้างล่างคงใหญ่โตโมโหลานมากอะนะครับ